บ้านไหนมีลูกมีหลานเล็กช่วยกันดูข่าวนี้

มันจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง
คือบ้านหลังนี้นะคะพ่อแม่ลูกเนี่ย
คือเขาบอกเขาเป็นห่วงลูกสาววัยสามขวบมาก

แต่ที่มันแปลกคือสายตาน้องเหมือนจ้องอะไรบางอย่าง

พ่อแม่บอกในห้องก็มีแค่สามคนพ่อแม่ลูกอะ
แต่ลูกเหมือนมองอะไรไม่รู้แล้วก็ร้องไห้อย่างหวาดกลัวค่ะ
นี่ค่ะคลิปจากกล้องวงจรปิดในห้องนอนนะคะ
น้องเนี่ยอายุสามขวบเก้าเดือนตื่นมากลางดึก
ร้องไห้เหมือนเห็นอะไรไม่รู้แล้วก็พยายามที่จะแบบโผล่เข้าหาอกแม่
แม่ต้องอุ้มมากอดไว้บนตักแบบนี้ค่ะ

ถอดสร้อยยกมือไหว้

เขาบอกว่าเป็นพระเครื่องหลวงพ่อกลวยค่ะ

แต่ในห้องก็มีอยู่สามคนพ่อแม่ลูกอะค่ะก็เลย

ก็เลยส่งคุณจ๋าแจ่มสีไปไปหาหน่อย
ไปสอบถามข้อที่จริงหน่อยซิว่ามันเป็นยังไงแบบไหน
ไปถึงเนี่ยก็เจอคุณแม่กับคุณพ่อนะคะ
คุณแม่ก็พา พาคุณจ๋าเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาคุณจ๋าไปดูห้องนอน
ลักษณะเป็นเตียงหกฟุตที่เห็นในกล้องวงจรปิดเตียงหลังนี้เลยล่ะ

พ่อแม่นอนประกบลูกสาวนอนตรงกลาง
แล้วก็พาไปดูห้องพระที่มีรูปหลวงพ่อกลวยแล้วก็วัตถุมงคลอื่นด้วยนะคะ

อย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดพ่อแม่ลูก

แต่หลังเที่ยงคืนลูกจะมีอาการสะดุ้งตื่น

แล้วก็ซุกตัวมาหลบด้านหลังเธอ

แม่บอกลูกเป็นอย่างนี้มาปีนึงแล้ว
ซึ่งลูกไม่ได้มีโรคประจำตัว
แล้วก็ไม่เคยกลัวสัตว์อะไรทุกชนิดด้วย

แม่ของเธอก็คือยายของน้องอะเนาะ ยายอะ ก็ถามพ่อน้องบอก
ได้เก็บอะไรของย่าทวดที่เสียไปแล้วไว้ที่บ้านหรือเปล่า พ่อบอกเออ
เมื่อปีหกสามเนี่ยเก็บผ้าห่อศพของย่ามาไว้ที่ห้องพระในบ้าน
เธอเลยบอกว่าเอ๊ะหรือมันจะเกี่ยวข้องกันนี่คือผ้าห่อศพย่าทวด
ของพ่อเด็กอะค่ะเธอเลยบอกว่าเอาผ้าออกไปก่อนได้ไหม
ลองเอาผ้าออกไปออกจากบ้านไปที่อื่นก่อนดีไหมปรากฏว่า
เป็นยังไงครับ น้องไม่ตื่นกลางดึกอีกเลย ใช่ พอเอาออกไปอะเหรอ
เหตุการณ์ที่น้องกลัวเนี่ยเกิดจาก ย่าทวดหรือเปล่า
อันนี้แม่ก็ห้าสิบห้าสิบเพราะว่ามันก็พิสูจน์ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุแบบนี้ก็คือเกิดเรื่อยแต่นานครั้ง
แต่แม่ก็คิดไม่ออกว่าลูกเห็นอะไรเพราะเราก็ไม่ได้เห็นกับเขาด้วย
เวลาเขาเห็นเราก็ถามเขาเขาก็ไม่บอกไม่พูดอย่างนี้ค่ะ
หลายคนบอกเอ๊ะหรือมันจะเกี่ยวกับผ้าห่อศพย่าทวดเหรอ
อืม ลองฟังข้อมูลนี้ก่อนค่ะ เธอเล่าย้อนกลับไปให้ฟังว่าตอนที่ลูกสาวเพิ่งเกิดเนี่ย
ก็ย้ายมาอยู่บ้านหลังเนี้ยเมื่อปีหกสอง
จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีการทำบุญบ้านนะครับ
น้องมักจะร้องไห้หนักโดยเฉพาะวันโกน
พ่อก็เลยชอบเอาวัตถุมงคลหลวงพ่อกลวย
หลวงพ่อกลอยนี่อยู่วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาธนะคะมาไว้ที่บ้าน
มนต์ทุกวันพระเลยและถ้าวันไหนลืมสวดมนต์ลูกสาวก็จะร้องไห้หนักมาก
แต่ที่ผ่านมาเธอบอกเธอไม่เคยพาลูกสาวไปหาพระหรือทำพิธีทางศัยศาสตร์อะไร
แล้วก็ไม่เคยพาไปหาหมอแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะคะ
ประเด็นคือตอนแรกคนบอกเอ๊ะหรือว่าจะเป็นผ้าห่อศพย่าทวดใช่ไหม
แต่แม่บอกลูกร้องมาตั้งแต่ปีหกสองแล้ว
เอางั้นแปลว่าไม่น่าใช่ผ้าห่อศพย่าทวดหรือเปล่า

ยายที่เป็นคนถามว่ามีใครเอาอะไรที่เกี่ยวกับ

ยายบอกก่อนหน้าที่หลานสาวจะมีอาการยายสัมผัสได้
ตอนที่กำลังนอนหลับอะ เหมือนมีคนมาตีที่เท้ายายทั้งสองข้าง
ยายตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมา อุ้ย เจ็บเท้า
มันเจ็บเท้าเหมือนมีคนตีจริงนะ
ถามลูกสาวถามคนในบ้านว่ามีใครเข้ามาห้องแม่หรือเปล่า

ไม่มีใครเข้ามาเลย แถมยังเคยได้ยินเสียงเรียกแม่ขณะนอนหลับด้วย
ได้ยินเสียงเคาะประตูกลางคืนด้วย

จนกระทั่งหลานสาวเริ่มมีอาการนี่แหละ
ถึงได้รู้ว่าเป็นผ้าห่อศพย่าเลยคิดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกันไหม
พ่อของน้องค่ะก็เอาเนี่ยภาพผ้าห่อศพย่ามาให้เราดู
ให้ทีมข่าวดูบอกว่าย่าทวดเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคชะลา
เมื่อตุลาคมปีหกสามตอนนั้นญาติญาติหกเจ็ดคนก็เลยตัดผ้าห่อศพมาแบ่งกัน
เพราะตามความเชื่อคือเหมือนให้พกเอาไว้เป็นสิริมงคล
ให้ย่าแกปกปักรักษาคุ้มครอง

ตกใจหายภาวะตอนกลางคืน

ประเด็นเรื่องวิญญาณย่าทวดเชื่อหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วกัน
แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ไปกลับหลวงพ่อกลวยอีกรอบดีกว่า
ส่วนผ้าห่อศพจะเอาไปเก็บไว้ที่ทำงานก่อนเพื่อความสบายใจ
เลี้ยงมาแต่เด็กจนโตเลย

มันพิสูจน์ไม่ได้ครับเรื่องอย่างนี้มันต้องเจอกับตัวเอง
วันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าย่าทวดมาหรือใครมา

พื่อความสบายใจ คุยกับหมอดีไหมคะ ลองไปฟังทางการแพทย์ไหม ความเห็นของแพทย์เด็กหมอเด็ก อาจารย์ ดีฮะ เออมันมีไหม เออเด็กงอแงทั่วไปหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
เราไปคุยกับแพทย์หญิงพรนิภาศรีประเสริฐ

นะคะกุมารแพทย์ที่เป็นเจ้าของเพจเรื่องเด็กบายหมอแอมค่ะ
แอมเล่าแบบนี้อาการเด็กภาวะตื่นกลางดึกเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยสำหรับเด็กวัยนี้น้องอายุสามขวบเก้าเดือน
แอมบอกไม่แปลกเลยเจอบ่อยด้วยซ้ำเพราะเด็กนอนหลับไม่สนิท
บางคนเนี่ยละเมอร้องไห้ทั้งที่ยังหลับตาอยู่ด้วยซ้ำ
ถ้าดูจากในคลิปกล้องวงจรปิดทางซ้ายมือเนี่ยหมอแอมก็บอกได้ดูแล้วนะ ครับ
สังเกตว่าน้องตื่นมาร้องไห้แต่ยังโต้ตอบกับพ่อแม่ได้อยู่
คือยังพูดคุยกับพ่อแม่ได้อยู่แปลว่าน้องไม่ได้ละเมอ
ถูกไหมน้องยังสื่อสารได้เลยเป็นไปได้ว่าน้องน่าจะฝันมากกว่า
น้องน่าจะฝันหรือจินตนาการในหัวแล้วพอตื่นมาปุ๊บเนี่ยมันแยกไม่ออก
ว่านี่ฝันหรือจริง แล้วด้วยความที่น้องก็ยังเด็กอะค่ะ อืม
เวลาถูกถามก็ไม่สามารถสื่อสารหรืออธิบายให้เข้าใจได้อย่างชัดเจน
ว่ามันใช่ไม่ใช่ยังไงพ่อแม่ก็เลยเป็นกังวลไปด้วยไง ครับ วัยประมาณสองสามขวบเนี่ยค่ะจะเริ่ม
กเอ่อจะเริ่มมีจินตนาการค่อนข้างเยอะ เราแยกไม่ออกว่าอันไหนความจริง อันไหนความฝัน อันไหนจินตนาการ แล้วพอเขาสะสมมากๆๆๆๆเข้า บางที
ค่ะ ก็ไปเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเยอะแยะมากมาย ก็เก็บไปฝันได้ หมอแอมแนะนำวิธีมา
ให้ด้วยนะคะว่าถ้าใครมีลูกวัยนี้แล้วเจออาการแบบนี้ค่ะวิธีการง่ายบอกแบบนี้
อันดับแรกให้พยายามทำกิจวัตรประจำวันของลูกอย่างสม่ำเสมอคืออย่าผิดเวลา
เคยพาเขาออกไปเดินเล่นเวลานี้ก็ไปเวลานี้
ให้นอนกลางวันอย่างพอเพียงและนอนกลางคืนให้ตรงเวลา
และสามก่อนนอนให้หากิจวัตรผ่อนคลายคลื่นสมองให้สมองมันไม่แบบทำงานจินตนาการมากเกินไป
เช่นเหล่านิทานนวดเบาเด็กก็จะผ่อนคลายแล้วก็หลับได้สนิทช่วงเวลากลางคืน
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าเป็นหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะฮะ